ทีนี้มาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะเกิดขึ้นที่สะแก้วนะคะ
ลูกบ้านค่ะโพสต์คลิปร้องเรียนผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านทำไมทำแบบนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าถนนปูนซีเมนที่ยังไม่แห้ง
แล้วพูดจาแบบวกไปวนมาเหมือนคนเมาค่ะ

เอาออกเอาออกเดี๋ยวทำเอง มึงพ่นเลยมึงพ่นเลย
เอาลงมาเอาลงมา เออมึงโพดมึงโพดเลย นั่นแหละเอาลงมา
อย่าอย่าอย่าคนนะมึงไม่ใช่คนนะ เออกูเนี่ยคนน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา เดี๋ยวไปนี่แหละ

แล้วคุณจะถามว่ากูผิดอะไร เออ ไม่ได้ผิดหรอก

เออกูจะลงนี่แหละถามว่ากูผิดอะไรเดี๋ยวกูจะปาดให้
อย่าอย่าให้มันลงมาให้มันลงมามันจะไปไงเลยนะ
เลี้ยวลงเลี้ยวลง เลี้ยวลง มึงจะไปไหน

เออกูจะลงนี่ก็ได้

แล้วคุณเห็นไหมเป็นรอยทางแบบนั้น

เห็นไหมเป็นรอยล้อมอเตอร์ไซค์
เรื่องใหญ่นะ ต้องทำกันใหม่นะทีนี้ ยังไม่แห้งเลย เออแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าแบบนั้นน่ะ
ลูกบ้านไปเตือนแล้วก็พูดจารักษณะคือเหมือนกวนด้วยอะ
ตายเป็นร่องไปเลยอะ ใช่
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้วนะคะ
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ลุยปูนที่ยังไม่แห้งมาเนี่ย
ชาวบ้านบอกว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านไม่รู้ ว่าแกไป กินเหล้า เมามา จากไหนนะคะบ่ห้วยคันเว้าเราฟัง ในติล่ะ
ถึงทำแบบนี้แล้วพูดจาชวนทะเลาะกับชาวบ้านด้วย

ช่วยลงมาตรวจสอบพฤติกรรมของผู้ใหญ่บ้านรายนี้ด้วยค่ะ